ยี่สิบ สาขาแล้วนะคะ ก็มามาหลายครั้งแล้วด้วยนะคะ และจริงๆส่วนตัวก็รู้จักกับพี่บอยพี่เอ็มด้วย ก็มาร่วมยินดีกับพี่ๆเขาดีกว่า
ก็ดูแลเหมือนคนทั่วๆไปดูแลค่ะแต่แค่อาจจะใส่ใจแล้วก็เป็นระเบียบวินัยมากกว่าเท่านั้นเอง
แล้วเราดูแลมาตั้งแต่เด็กด้วยไงไม่ใช่เพิ่งมาดูแล

ถ้าเราหน้าถูไปมากๆมันก็เหี่ยวป่ะ
ริ้วรอยก็ขึ้นค่ะแล้วก็นอนเอามือหนุนบ้าง
หรือไม่ก็นอนแค่ตรงนี้นิดเดียวพออะไร

ได้ต้องต้องเลือกหมอนด้วย
ต้องเป็นขนเป็ดเลยไหมครับผม ไม่
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับขนข้างในเกี่ยวกับผ้าค่ะ
เกี่ยวกับผ้าถ้ามันสากบ้างมันก็ไม่ดีเนาะ
คือเรียกว่าเป็นความเคยชินคือนอนได้สบายแล้ว
ใช่ค่ะก็อาจจะ เมื่อยคอหน่อย
เคล็ดลับนี้ใช้มากี่ปีแล้วคะ?
ตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่มัธยมต้นแล้วค่ะ
พี่อ้ำมีเผลอแบบเอาหน้าลง มี

คือไม่น่าเป๊ะปังขนาดนี้ต้องเป็นเพราะการนอนเลย

ซึ่งหมอนอ้ำรู้สึกว่านิ่มแล้วก็นุ่มอะ
ซึ่งหมอนใบนี้ก็อายุเท่ากับอ้ำเนาะสามสิบกว่าปี
แสดงว่าไปนอนที่อื่นไม่ได้เลย นอน

ก็ต้องมีการ เอาหมอน แต่ถ้าเกิดผ้าที่โรงแรมสมมติไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็
ก็นอนได้ไม่มีปัญหาแล้วค่ะนอนได้
แต่ให้เลือกนอนจริงนอนทุกวันเราก็ต้องเลือกผ้าด้วย
รู้สึกไงบ้างเวลาคนเจอก็จะบอกว่าเรายังเหมือนเดิมเรายังเป๊ะเหมือนเดิม มัน
ก็ไม่เหมือนเดิมเนาะก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆทุก

ก็ต้องดีใจเนาะอืม วาเลนไทน์ วาเลนไทน์

ไม่มีอะไร ค่ะก็ปกติไม่มีอะไรเลย
มีดินเนอร์ไหมคะ
ก็ไปทานข้าวกับเพื่อนๆปกติค่ะ อืม ไม่ได้มีหนุ่มคนไหนพิเศษ แต่ก็เรื่องดอกไม้ที่ลง
ร้านดอกไม้ค่ะ
ทำไมต้องยิ้มอย่างนั้นล่ะคะ ก็ลุ้นไงลุ้นปรากฏนึกว่าจะมีแท็ก ไม่มี
ก็เป็นปกติทานข้าวเนอะ ข้ามข้าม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
ได้ฟังพี่จิ้มพูดแล้วพูดดีมากเลยขอบคุณมากๆนะคะพี่จิ้ม
แฟนๆเขาว่ายังไงคะพี่อ้ำพอเขารู้ว่าเออจะไม่ได้เห็นเราในหน้า จอทุกคนก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราเข้าใจว่าวันหนึ่งมันก็ต้องมันก็ต้องมีเปลี่ยนไปบ้างมีรายการ

มากแล้วเนาะว่ารายการอยู่มานานมากแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอย่างนี้อ้ำจะมีรายการอื่น ไหมคะ ใช่ อืมปิดจ็อบเลยรายการนี้เลย มีรายการอื่นมาแทนไหมคะ คง ไม่มีค่ะ ค่ะ ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องตรงนี้นะคะ
ใช่เพราะเราไม่รับแต่รายการนี้มันความผูกพันมาตั้งแต่เด็กอะเนาะ
แล้วก็ทำต่อมาเรื่อยจนวันนี้
พูดถึงเรื่องโฆษณา กระแส แรกออกไป แล้วกันค่ะ
กระแสดีนะคะ คนชอบเยอะ เราก็ชอบ
โล่งใจค่ะโล่งใจมาก

บางคนมองว่าแบบว่าเออคนไปดูไลฟ์เยอะอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ได้ดู มันก็เป็นไปได้อะค่ะ
ไม่เลย เพราะว่ากระแส ปังอยู่แล้วใช่ไหม

ทำไมมาทำกับอีทิพย์อย่างนี้เนี่ย

ตอนแรกๆเนี่ยจะเห็นจะเห็นสีหน้าของอ้ำมีความเครียดแค้นชิงชัง

คือทุกคนไอ้เรื่องนี้ว่าคนเขียนบทดี เพราะว่าเขาแยกแยะตัวละครออกมาทุกคน character ไม่เหมือนกันเลย
ถ้าดูนะทุกคนจะมีสีหน้ามี character ที่แตกต่างกันออกไป
กลัวคนเกลียดเราไหมครับหลังๆเพราะเราจะร้ายมากขึ้น
ไม่เกลียดหรอกค่ะจริงๆในเรื่องนี้ก็ร้ายกันแทบทั้งนั้นเลยอะ

ค่ะ อ๋อค่ะขอบ อ๋อค่ะขอบ

อย่างเรื่อง ฟ้า

แล้วอะคือด้วยยุคสมัยของที่นี่ยุคสมัย

ไม่ชอบอยู่ดี เราแอบเหนื่อยใจหรือว่าเห็นใจแทนทีมงาน

มากเลยอย่างเงี้ย อันได้เห็นพวกคอมเมนต์ที่จับ
อย่างสร้อยคงสร้อยคอที่แบบใส่มา อ๋อเพื่อนมาเล่าให้ฟัง
แหม หลายปีกว่า
เนาะ ก็ให้อภัยกันบ้าง

สุดๆแล้วไม่ว่าทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อหาดีกว่าเนาะ

ทำไม มันเอื่อยไปบ้างมันไม่

ตัวละครอย่าง เอ่อ
เมื่อวานก็จะเป็นเปิดตัว เออ

ยี่สิบสี่ ตอน มันไม่เอื่อยหรอกอันนี้ยัง

รุ่นลูกอะ อ้ำอ้ำ กับกระแส พม่าครับที่บอกว่าละครมันหมิ่นสถาบันของ เขา กับละคร เออมี ข่าวออกมา
เห็นข่าวนี้ไหมพอจะทราบข่าว จริงๆเราเป็นกังวลไหมคะเพราะว่า ไม่ทราบค่ะ มันอิงเหมือนกับทาง จริงๆไม่

มีอะไรที่เอ่ยถึงเลยเราย้ำ
มอว่านี่คือละครแบบ

ขึ้นมาอะไรสมมุติมันก็ได้หมด

เกิดขึ้น มันมีอยู่แล้วแหละมัน

ค่ะทำใจเถอะเนาะ กลัวว่ามันจะบานปลายไปถึงแบบระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ย

เสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าวัฒ

ถึงประเทศไหนเลย อย่างล่าสุดเขาถึงขั้นเรียกร้องว่าอยากจะให้ละครยุติการออกอากาศ เหรอคะขนาดนั้น
เหรอคะ เดี๋ยวต้องขอไปดูก่อน

รู้สึกว่ามันโอ้โหมัน ตกใจเกินไหม ยิ่งใหญ่ คือถ้ามัน

ก็ ไม่สมควรเนาะแต่อันนี้มันไม่

นาะ จริงๆเราเป็นนักแสดงเราท้อมั้ยมีกระแสมาก อ้ำไม่ท้อค่ะแต่อ้ำ
คิดว่าทีมงานคงท้อหนักมาก
คือยืนยันนะว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกสมมุติขึ้นมา สมมุติทั้ง

เลยอะอืม ยังสิ

คงได้ค่ะ จริงๆเป็นไงคะเห็นเขา

ดีแล้วรับเงินมา อยากไป
ไม่ได้ หรือไม่อยากไปอะ ก็อยากไปเหมือนกัน
แอบแซวน้องเขาเยอะไหมคะแบบเขาแบบว่าเจอเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นเลย

ค่ะเขาเป็นเด็กเขาไปก่อนมัน

นะ อยากไปบ้าง ก็ก็ก็อยากไปบ้าง

หรอก โอ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะเนี่ยชอบพูดปิดเออตัดโอกาส

อาชีพนี้ อืม เรายังไม่เลือกสักทีหรือว่าเรายังแบบว่า ไม่ได้รอ

ไม่รีบไม่รีบหรอกอายุขนาด
นี้ไม่รีบแล้ว โอเคค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะ ค่ะ

ครับครับ
ไม่ต้องไปของต้องไปสวนดอก
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง